ดูในวงการบันเทิงของเรานะคะมีทายาทซุปตาหลายคนบอกเลย
รุ่นเล็กไปเลยเออมีใครบ้างอะไปดูกันนิดนึงก็
แล้วกันคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นนะคะบอกเลยว่าคนนี้
ก็สวยเหมือนกันน้องสโหน่ลูกพ่อมอสปฏิธานั่นเอง
น้องนิรินลูกแม่หนิงปานิตาแล้วก็น้องนาวาลูกแม่อ้อมพิยดาค่ะ
เรียกว่าความสวยความปังสมกับเป็นทายาทคนดังจริง

ที่สามสาวเขารวมตัวกันทำกิจกรรมน่ารักมาก
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทำคอนเทนต์ติ๊กต๊อกนะคะ
บอกเลยว่าเต้นกันแหมเข้าจังหวะพร้อมเพลียงมาก

รวมไปถึงตอนจับไมค์ร้องเพลงประสานเสียงบอกเลยนี่
เพลงไทยไม่ร้องเออร้องเพลงฝรั่งไปเลยจ้ะเอาไปดูกันนิดนึงค่ะ

บอกเลยนะคะโอ้โหดูแล้วนะคะรวมตัวกันเป็นเกอร์กรุ๊ปได้เลย
มีแฟนคลับมาคอยเชียร์อยู่ขอบเวที
ไม่ใช่ใครที่ไหนแฟนคลับเบอร์ต้นคือแม่อ้อมพ่ออาร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพียงเท่านั้นนะคะยังมีภาพที่สามแก๊งนางฟ้ารุ่นจิ๋วเนี่ย
เล่นกับน้ำนะกลางสระว่ายน้ำแจกความสดใส
คุณผู้ชมบอกเลยว่าดูแล้วมันสดใสเนอะ
เราได้เห็นพัฒนาการของน้องนะคะตั้งแต่ตัวเล็กนะ

ดิฉันชอบนะเกิดมาลูกเขาก็โตไล่กันนะ เลย
แม่ก็เป็นเพื่อนกันลูกก็เป็นแก๊งกวนเดียวกันเหมือนกันคุณผู้ชมน่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ